คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันต่อค่ะ
จากกรณีที่วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา
ภรรยาเขาไปแจ้งความบอกว่าเนี่ย
สามีเขาหายโทรมาขอความช่วยเหลือ

จับตัวไปแล้วก็สายหลุดติดต่อไม่ได้เลย
เนี่ยเขาก็ช่วยกันหานะคะทั้งตำรวจทหาร
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็สนที่กำลังหาค่ะคนที่หายตัวไปก็คือเจ้าหน้าที่ป่า
วัดแม่ห้องศรนะคะคือภรรยาไปแจ้งความเอาไว้เขาก็ค้นหาสุดท้ายเนี่ยเขาใช้วิธีการหาด้วยการตามพิกัดโทรศัพท์มือถือ

พอตามไปปุ๊บสุดท้ายเจอเป็นศพไปแล้วคุณภาคภูมิ
เนี่ยค่ะตำรวจสพขุนยวมเขาสนที่กำลังกับ
กองร้อยทหารพรานที่สามหกศูนย์ห้านะคะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้และฝ่ายปกครองเป็นร้อยนายเลยค่ะ

เพื่อค้นหานายการุณวัยสว่างอายุห้าสิบห้าปี
เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์วิจัยผลิตผลกรมป่าไม้

เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ภรรยาเขาแจ้งความค่ะว่าสามีโทรมา

ถูกชายชะกันห้าคนจับตัวไป
ขอความช่วยเหลือเสร็จปุ๊บสายหลุดไป

เจ้าหน้าที่เขาแบ่งกำลังเป็นสามชุดนะคะ
ปูพรมค้นหาในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ดอยเวียงล่ารอยต่อระหว่างบ้านแม่สุริน

จุดสุดท้ายที่ตรวจเจอสัญญาณโทรศัพท์

เจ้าหน้าที่เขาเจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดง

ห่างออกไปจากจุดพักรับประทานอาหาร
มีขวดเหล้าขาวที่ถูกดื่มจนหมดตกอยู่ด้วย

ก็เจออุปกรณ์เดินป่าถูกทิ้งเอาไว้
เจอร่องรอยการต่อสู้แล้วเหมือนเป็นรอยลากคุณภาคภูมิ
เป็นรอยลากไปตามพื้นในป่าเลยเนี่ยค่ะ

กรมป่าไม้เอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นหาเลยนะคะ

ค้นหาสุดท้ายไปเจอ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้กลายเป็นศพแล้วนะคะ
นายการุณเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ก้นเหวลึกกลางป่า

เพื่อให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานชนสูตรพลิกศพถึงสาเหตุนะคะ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร

ที่มันมีรอยการต่อสู้มีรอยถูกลากอะไรด้วยอะค่ะ ครับ
ชุดสืบสวนสพขุนยวมคาดว่าน่าจะเป็นคนร้าย
ที่ไม่พอใจการทำงานของนายการุณที่ไปชี้เป้า
ให้จับคนร้ายคดีเกี่ยวข้องกับป่าไม้ในพื้นที่
ก็เหมือนกับมาอุ้มไปแล้วก็จนเขาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ

ถ้าเกิดเพื่อนร่วมงานเราเจอแบบนี้
แล้วก็โดนคนร้ายจับไปทำแบบนี้นะครับ